ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะ ที่นี่นะมีอาหารญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าสดเหมือนส่งตรงมาจากแดนปลาดิบเองเลยจ้า
ที่ร้านไดโซซูชิบุฟเฟ่นะคะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่สไตล์แบบ à la carte อ้าว à la carte ก็คือสั่งเป็นจานๆมานะ
จะใช้เวลานั่งนานแค่ไหนคุณก็นั่งไปได้มันเป็นบุฟเฟ่นะคุณไม่ต้องรีบยัดยัดยัดกินเข้าไปคุณค่อยๆละเมียด ละเลียดทานเหมือนแบบดื่มด่ำกับความอร็ดอร่อยของอาหารที่อยู่ตรงหน้าไปทีละนิดทีละนิดทีละจานทีละจานนะจ๊ะเออ
แต่จ่ายในราคาบุฟเฟ่เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ของเนี่ยทำสดใหม่ทุกจานเสิร์ฟพร้อมให้กับลูกค้าแบบนี้เลย อืม ครับ
มีทั้งซาชิมิที่เป็นอาหารทะเลนะคะมีพวกปลาแซลมอนปลาทูน่าหอยนางรมโอตาเตะคิตาเกะอะไรมีหมด
เขาบอกว่าจัดเรียงมาพร้อมเสิร์ฟแบบสวยงามนะ
คือวิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยก็จะแบบสวยสวยมากอะหลากหลายเมนูจะมีวิธีการเสิร์ฟที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพวก ปลาที่เอาไป burn ไฟอะ
คือการเสิร์ฟของญี่ปุ่นเนี่ยนะเนี่ยเขาจะต้องมีการพิถีพิถันนะเพื่ออะไรพอเห็นปุ๊บโอ้โหน้ำลายสออยากกิน
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นอีกมากมายกว่า หนึ่งร้อย เมนูพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้านะคะ
การันตีความสดใหม่ทุกจานเลยจ้า

อะไรเซนะคุณชิสา
เซมาทางนี้แล้วกันนะ ถ้าแกจะกินเนี่ยโอ้โห
ดูแล้วก็โอ้อิชีมากเลยคุณผู้ชม
ใครที่ชอบปลาด่งปลาดิบอาหารสุขภาพนี้ดีแต่ว่าเราทานอาหารดีแล้วก็ต้องบำรุงดูแลผิวให้ดีด้วยจริง